เริ่มต้นวันนี้นะครับด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ที่ร้านยาดองแห่งหนึ่งนะครับที่หน้าปากซอยรามอินทราแปดแยกสิบหกนะครับ
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะครับอยู่ที่ซอยรามอินทราแปดแยกสิบหกนะฮะอยู่ใน
เขตบางเขนกรุงเทพ ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ พบว่าที่บนฟุตปาดหน้าปากซอยเนี่ยมีซุ้มยาดองนะครับ
แล้วมีศพของนายนรงมุมทองอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดสุรินเป็นพนักงานส่งเอกสาร
หงายเสียชีวิตอยู่นะครับสภาพนี่คือใบหน้าบวมปูดร่างกายมีรอยฟกช้ำ
ส่วนผู้ก่อเหตุยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่อยู่นะฮะไม่ได้หลบหนีไปไหน
ชื่อว่านายนบพรโพศีอายุสามสิบปีนะครับ นายนบพรเนี่ยเขาเป็นคนดูแลร้านยาดอง
ใช่ค่ะก็มีภรรยาเขาด้วยแล้วก็ในเหตุการณ์มีลูกด้วยนะคะ
สองคนสี่ขวบคนหนึ่งหนึ่งขวบคนหนึ่ง
เขาก็รับจ้างดูแลซุ้มยาดองให้กับเจ้าของเขาทั้งผัวเมียเลยแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่ที่นี่ด้วย
นายนบพรให้การบอกว่าอย่างนี้นะฮะ บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เขาทำงานดูแลซุ้มยาดองอยู่
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายมากินยาดองที่ร้านจนเมา แล้วไปตีลูกสาวของเขาที่นั่งอยู่ในร้าน
เขาก็เข้าไปต่อว่าจนเกิดการทะเลาะชกต่อยกันขึ้นแล้วผู้ตายก็ล้มลงไปแน่นิ่ง
เขาอ้างว่าเขาไม่รู้ด้วยว่าตายอยู่ดีก็อ้าวตายแล้วก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่มีคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกอีกแบบนึงนะ มันคนละมุมเลย
บอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงแล้วก่อเหตุต่อหน้าลูกเลยอะ ครับ
แล้วก็ทำร้ายแบบหนักเอาก้อนอิดทุบเอาเก้าอี้ฟาดอะไรแบบนี้
มันคนละมุมเลย ใช่ไหมเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาไว้คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น ใช่
จนถึงแก่ความตายนั่นแหละแต่ว่ามูลเหตุแห่งคดีอันนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญในชั้นศาลอยู่เหมือนกันนะ
ในการพิจารณาคดี วันนี้ครับคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ใกล้กับร้านยาดองที่เกิดเหตุ
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับบอกว่าปกติร้านยาดองแห่งนี้จะเปิดให้บริการ
ราวห้าโมงเย็นก็จะยาวไปถึงประมาณสี่ทุ่ม
แต่หลังจากสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ยถ้าใครมานั่งกินยาดองที่นี่ก็ยังนั่งต่อได้นะ
ก็ยังไม่ได้ปิดอย่างเมื่อคืนเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
ร้านนี้มีสามีภรรยาที่ถูกจ้างมาให้เป็นผู้เฝ้าร้าน
ภรรยาทำหน้าที่เป็นคนขายยาดองสามีเนี่ยคือมานั่งเฝ้าก็อยู่เป็นเพื่อนภรรยา
เพราะว่าต้องดูแลลูกสองคนด้วยคนหนึ่งสี่ขวบคนหนึ่งขวบหนึ่งขวบนะครับ
เมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุประมาณสักสี่ทุ่มกว่าร้านยาดองปิดให้บริการแล้ว
ฝ่ายภรรยาขี่จักรยานยนต์เอาเงินไปส่งให้กับเจ้าของร้านยาดอง
ก็มีฝ่ายสามีเฝ้าร้านอยู่กับลูกอีกสองคน
ชายที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเขาเห็นแบบนี้นะฮะ
ขณะเกิดเหตุเขานอนพักผ่อนอยู่ในห้อง
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังทีแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
เพราะปกติก็ทะเลาะกันเสียงดังทุกวันอยู่แล้วร้านนี้
แต่พอชะโงกหน้าออกไปดูพบว่าผู้ก่อเหตุ
กำลังกระหน่ำชกต่อยคนตายเนี่ยแบบนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ
แล้วก็ใช้หมัดชกแล้วนะยังทุบด้วยก้อนอิด
ฟาดด้วยเก้าอี้ใช้อุปกรณ์อีกหลายอย่าง
ทุบฟาดเข้าไปโดยไม่ยั้งมือที่สำคัญก็คือ
พ่อค้าโหดรายนี้กระหน่ำซ้อมผู้ชายคนนี้ต่อหน้าลูกน้อย
อายุหนึ่งขวบกับสี่ขวบที่อยู่ที่ร้าน
คือพยานบอกว่าลูกคือเด็กเขาก็ยืนดูอะ
เด็กร้องด้วยนะ ใช่ดูตั้งแต่ต้นจนจบอะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามเข้าห้ามนะแต่ไม่สำเร็จนะครับ

อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ
อยู่ที่นี่ครับ แล้วตอนที่เกิดเหตุลูกก็อยู่ดี อยู่ในนี้ครับ ครับผม ไม่ร้องครับก็บดีเขาคนที่นั่งกินอยู่ด้วยผลัดกันอุ้ม คนที่นั่งกินคือคือคือเด็กวัยรุ่น ตอนนั้นเด็กมันไม่ร้องไห้เลย
คนสามคนอะ ไม่มีใครเข้าไปห้ามเลยตอนเกิดเหตุ ก็มีแต่บอกพอแล้วพี่พอแล้วพี่แค่เนี้ย
ไม้ที่เขาขึ้นเนี่ยขึ้นขึ้นฟุตบาทเนี่ย

ซ้ำเตะทืบซ้ำโอ้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกอะ

พรุ่งนี้มึงอย่าให้กูเห็นหน้านะเขาว่าอย่างนี้
สองคนที่ทะเลาะกันเขาเคยมีเรื่องบาด
อะไรกันมาก่อนไหมทำไมถึง โกรธแค้นกันขนาดนี้ครับพี่
ไม่มีนะเพราะคนนี้เพิ่งเห็นมานั่งกินอยู่สามสี่วันเอง
ปุ๊บร้านเปิดเขาจะมานั่งกินเลย
แล้วจะมานั่งกินครับจากทำงานหรือไงก็ไม่รู้

รู้สึกว่าคนนี้เขาสติไม่ค่อยจะเต็มประกอบด้วยนะ

มันก็จะคนละมุมกับที่นายนบพรโภษี
อายุสามสิบปีผู้ต้องหาเนี่ยให้การกับเจ้าหน้าที่
ใช่ไหมบอกว่านายนโรงคนตายเนี่ย
ตีลูกเขาก่อนเขาเข้าไปห้ามแล้วไม่ฟัง
เลยทะเลาะกันเนี่ยโอ้โหคนละอย่างเลยนะครับ
ผู้ชายที่เห็นเหตุการณ์ยังเล่าให้กับคุณสุดปรีดา
ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นะฮะ
ร้านที่เป็นซุ้มยาดองตรงนี้ก็ถูกปิดไปเลย

เพราะปกติเสียงดังเสียงดังกวนชาวบ้านแถวนั้นอยู่แล้วถูกต้อง
บอกว่าที่ผ่านมาร้านนี้เนี่ยเวลาเปิดเนี่ยโอ้โห
ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านในพื้นที่
ไม่เว้นแต่ละวัน ปิดไปก็ดีใช่ไหม
ชาวบ้านแถวนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอน

คาดว่าสาเหตุต้องมาจาก

สามีของคนที่เขาดูแลร้านเนี่ย

อาจจะมาจากเรื่องนี้อันนี้ชาวบ้านเขาว่ากันนะอย่างไรก็ตามครับเบื้องต้นตำรวจ
ก็แจ้งข้อหาไว้คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับเดี๋ยวก็จะสอบสวนขยาย
แล้วก็จะแจ้งญาติให้มารับศพผู้ตาย
บำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อไป